มีนักลงทุนต่างชาติมาซื้อเรื่องของพันธบัตรซื้อตราสารหนี้ในตลาดเอเชียในตลาดไทยเยอะพอสมควร
ทำให้ตอนนี้เงินบาทแข็งตัวขึ้นแต่จะแข็งขึ้นเพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ
เพราะว่านักวิเคราะห์เขาประเมินกันแล้วว่าเป็นไปได้แล้วก็มีแนวโน้มที่เงินบาทอาจจะอ่อนตัวลงในช่วงปลายปีนี้
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณค่ะ
ข้อมูลจากสมาคมตราสารหนี้ไทยพบว่าเงินทุนต่างชาติยังคงไหลเข้ามาลงทุนเพื่อเก็งกำไรในตลาดตราสารหนี้อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มียอดซื้อสุทธิแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
และยังคงมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องในต้นเดือนกรกฎาคม
โดยยอดซื้อสุทธิที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่งผลให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น
นับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเงินบาทแข็งค่าขึ้นราวร้อยละ สอง
แต่ยังน้อยกว่าหลายประเทศในภูมิภาค โดยเฉพาะค่าเงินเยนที่แข็งค่ามากที่สุดร้อยละ สิบหก
เฉลี่ย สามสิบห้าถึงสามสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เพราะยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามค่าเงินในภูมิภาค
เนื่องจากธนาคารกลางในหลายประเทศจะใช้นโยบายอัดฉีดเม็ดเงิน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะราวสัก สองถึงสาม เดือน
สามสิบห้า บาทถึง สามสิบห้า บาท ห้าสิบ ก่อนที่จะมีสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ
และการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐในช่วง เดือนกันยายนนะ
ผมเชื่อว่าเดือนกันยายนสหรัฐธนาคารกลาง

ยังไม่ขึ้นเดือนกันยานะครับ แต่ว่าส่งสัญญาณก่อน
และน่าที่จะขึ้นได้เดือนธันวาคมนะครับ

อาจจะเห็นบาทอยู่ในทิศทางที่อ่อนค่าได้
ในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้นะครับ
ส่วนด้านตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทย
มองว่าการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
จะมีนัยยะสำคัญต่อค่าเงินบาท

และค่าเงินบาทมีโอกาสจะกลับมาอ่อนค่า
แตะ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงไตรมาส สาม
และถ้าหากเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้
ก็เชื่อว่าจะมีกระแสเงินทุนจากต่างชาติ
ไหลเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นในตลาดพันธบัตร

ว่าจะนำไปสู่เรื่องของ ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
เราคงต้องเป็นโครงสร้างของเศรษฐกิจเหมือนเดิม
ก็คือเราต้องอาศัยการส่งออก

ก็เลยเงินบาทเนี่ยอ่อนเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่
เป้าหมายที่มีความประสงค์นะครับ

หากค่าเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้าถึงสามสิบห้า บาท

เพราะได้ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้แล้ว
แต่ยอมรับว่าเป็นห่วงผู้ส่งออกขนาดเล็ก
ที่อาจแบกรับต้นทุนประกันความเสี่ยง

มีการกระตุ้นผ่านแบงก์ของรัฐ

และขณะเดียวกันก็มาดูแลเรื่องการประกันความเสี่ยง
ซึ่งไม่ใช่ประกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ยังมีประกันการส่งออก
นักเศรษฐศาสตร์และตลาดทุนเห็นตรงกันว่า
เศรษฐกิจไทยยังต้องเผชิญกับความผันผวน

และความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกต่อไปอีกสักระยะ
ถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ต้องดูแลค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพ